ความสูญเสียอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงใกล้ใกล้เที่ยงคืนค่ะ
ประมาณห้าทุ่มกว่านะคะบนทางด่วนนะคะ
แล้วก็จุดที่มีผู้เสียชีวิตก็คือที่บึงมักกะสันนั่นเองคุณผู้ชมคงจะทราบ

เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตมีแผนที่จะแต่งงานเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ใช่คือข่าวดีกำลังจะมาแต่ว่ามาเจอเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะคะ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือสิบตำรวจโทปภาวินจันแก้วอายุสามสิบเอ็ดปี
ผู้บังคับหมู่งานควบคุมจราจรทางด่วนสองสนทางด่วนสองค่ะ
เกิดอุบัติเหตุขณะขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากปฏิบัติภารกิจบนทางด่วนค่ะ
แล้วก็มาถึงตรงช่วงโค้งซ้ายจากด่านดินแดงมุ่งหน้าพระรามเก้านะคะ
ร่างตกลงไปในน้ำบึงมักกะสัน
ตรงนั้นสูงประมาณสามสิบเมตรนะคะ
นี่แหละค่ะเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าสภาพศพยังสวมเครื่องแบบตำรวจจราจรนะคะ
วัยวะภายในบอบช้ำมีเลือดไหลออกจากปากและจมูกจำนวนมากเลยค่ะ
อาวุธปืนประจำกายไม่พบวิทยุสื่อสารไม่พบ
พบเพียงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกงในสภาพถูกกระแทกจนเสียหายอะค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพันตำรวจโทประสิทธิ์วิรัตยาพร
รองผู้กำกับการงานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนสอง
ก็ไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์แล้วก็จุดเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งมีการสันนิษฐานบอกว่าสิบตำรวจโทปภาวิน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากฝั่งดินแดงหลังจากปฏิบัติหน้าที่
พอถึงจุดที่เป็นทางโค้งใกล้จุดแยกแจ้งวัฒนาพระรามเก้า
คาดว่าตรงนี้ค่ะน่าจะมีสิ่งกีดขวางอยู่
เพราะฉะนั้นทำให้เขาต้องหักขวากระทันหันก็เลยเสียการทรงตัวค่ะ
เพราะว่าตรงทางโค้งเนี่ยคือตรงทางด่วน
เขาจะทำเป็น พื้นของถนนจะมีลักษณะเอียง
เพื่อที่จะรองรับความเร็วของรถที่ขับมาตามทางโค้ง
แต่พอมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไปตามทางเนี่ยมันก็เลยเกิดแรงเหวี่ยงออกนะคะ
ตัวรถกระเด็นไปกระแทกกับขอบทางซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร
ส่วนร่างของพันตำรวจขออภัยร่างของท่านจราจรนายนี้นะคะก็ตกลงไปนะคะในบึงน้ำมักกะสันนะคะ
การลงพื้นที่พบว่าจุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด
เจ้าของพื้นที่ก็ตอนนี้ประสานกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนะคะ
รวมถึงไปดูกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะตรวจสอบไล่ภาพ
เพื่อที่จะหาความชัดเจนอีกครั้งประกอบสำนวนคดีนะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
จากร่องรอยการเฉียวชนเนี่ยนะคะที่ไปดูในตอนนี้เนี่ย
ยังไม่พบร่องรอยรถคู่กรณี
พนักงานสอบสวนตอนนี้ก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ

เศร้าเลยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

ตรวจสอบในเรื่องของสภาพรถ
ก็ยังยังไม่เห็นของร่องรอยของการเฉียวชนกับกับรถผู้อื่น
แต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพียงแต่ว่าณขณะนี้ยังไม่ยังไม่มีพยานหลักฐาน

ตอนนี้ทางบชนนะคะได้มีการเสนอปูนบำเน็ตสามชั้นยศค่ะ
จากสิบตำรวจโทเป็นดาบตำรวจ
เนื่องจากเป็นการเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
สาเหตุที่ไม่ได้เจ็ดชั้นยศ
เพราะว่าอันนี้ต้องเป็นกรณีเสียชีวิตจากการเข้าปราบปรามนะคะ
ส่วนแฟนสาวของสิบตำรวจโทปภาวินจันแก้วผู้เสียชีวิต
คุณวาสุการหรือคุณแนนเนี่ยนะคะบอกว่า
มีแผนที่จะแต่งงานกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
แต่ว่าก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนค่ะ

ก็คือมีถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็
คือทุกอย่างติดต่อไว้หมดแล้ว
แต่ว่ากะว่าตอนปีใหม่อะ
จะไปคุยกับทางพวกผู้ใหญ่บ้านหรือว่าพื้นที่อะไรอย่างนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ว่า จะจัดได้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็มีแผนที่
ที่จะเลื่อนออกไปเพราะก็เข้าใจสถานการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ขอแสดง
ตำรวจโทปภาวินด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม คุณแนนแฟนของสิบตำรวจโทปภาวินนะคะแล้วก็ป้านะคะได้ไป
ไม่มีแผนที่จะเลื่อนออกไปเพราะเข้าใจสถานการณ์เลย